ไปต่ออีกที่หนึ่งสาวแต่นี้ขอรุ่นใหญ่สักหน่อยนะ
เป็นสาวสุดสตรองค่ะพี่บุ๋มปนัดดานั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

นี้ชุดแดงฆ่าตายทุกนางเลยค่ะคุณ
รุ่นใหญ่ขนาดนี้ใจต้องนิ่งนะ
ถูกต้องค่ะนี่ชุดสวยแบบนี้นะคะ
ดีไซน์โดยดีไซเนอร์ดังพี่ป๋องซีเบสนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ฆ่าตายทุกนางแย่งซีนกับทุกคนเลยนะคะ
เจ้าตัวนะก็บอกเลยว่าที่แต่งตัวมาเต็มที่ขนาดนี้
ว่าเขายืนยันทำตามคาแรคเตอร์นะ
แต่พอสัมภาษณ์ถึงไทม์ไลน์ในเฟซบุ๊คค่ะที่มันเด้งขึ้นมา
คือมันครบรอบสี่ปีวันวิวาคุณเอกพอดีไงนะ
คุณแม่บุ๋มของเราถึงกับน้ำตาคลอเลยนะคะ
โถคุณแม่ค่ะผู้หญิงเราเนี่ยจะเข้มแข็งขนาดไหนนะ
ก็มีมุมอ่อนแออารมณ์เนี่ยคิดถึง ก็ได้เหมือนกันิ นะ จรง

แต่พี่ไม่ค่อยดูเฟซบุ๊คสักเท่าไหร่
ก็มันก็เตือนนะคะว่าโอ้แต่งงานเมื่อสี่ปีที่แล้ว

ก็มีจุกบ้างอะไรบ้างก็ต้องมีบ้างค่ะ
มันเป็นภาพจำดีเนาะตอนนั้น
ใช่แต่ถือว่าโอเคมันก็คือโมเมนต์ที่ดีที่เราจะต้องเดินไปข้างหน้าต่อ
เพื่อนเล่าให้ฟังพี่เอกเขาลดเล่นเกมแล้วนะคะพี่บุ๋ม
เหรอคะไม่ได้ถามเลยค่ะ

ไม่ได้ถามไม่ได้ถามเรื่องส่วนตัว

ปล่อยตามนั้นอยากทำอะไรทำ
ก็ตอบกันนิ่งนะคะงานนี้ก็ไม่มีแหวกไม่มีแหกไม่มีแฉนะคะ
ชุดสวยด้วย ชุดสวยจริงนะ จบกันด้วยดี
แดงนี่ฆ่าตายเลยล่ะแต่อย่างที่บอกรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งนะ